ถือวอลมาด้วยแต่ว่าวอลใครก็มีได้เดี๋ยวนี้

มาดูความน่ารักของบ่าวสาวคู่หนึ่งกันหน่อยนะคะ
บอกว่าเป็นพรีเวดดิ้งสถานประเทศกันเลยนะคะ
คือนี่ค่ะนี่เป็นย้ำว่าเป็นภาพพรีเวดดิ้งนะคะ
เดี๋ยวพรีเวดดิ้งหรือทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คนที่นั่งเล่นอยู่ผิวขาวผ่องน่ะ
เจ้าสาวเจ้าสาวนั่งเล่น
ลักษณะน่าจะเป็นไฮโลเพราะว่าเห็นมีลักษณะเหมือนกระติ๊บด้วย

ในภาพพรีเวดดิ้งคือเขาเป็นตำรวจทำทีทำท่าว่าเป็นตำรวจ
เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าที่ต้องถ่ายพรีเวดดิ้งแบบนี้
เพราะมันเป็นเรื่องเป็นราวที่มาของความรักของทั้งสอง
ตกลงแต่งงานกันในที่สุดแต่เรื่องนี้พอมีการแชร์ภาพภาพนี้ออกไป
อะฮาก็มีชอบก็มีไม่ชอบก็มีดราม่าก็มีดราม่าถามว่าทำได้ด้วยเหรอ
ถ้ามองประเด็นที่เป็นเรื่องของความสวยงามเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน
มันไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นการจัดฉากมันไม่ใช่การเล่นพนันกันจริง
แต่ทีนี้จะต้องไปตรวจสอบว่าคนที่ถ่ายที่เป็นเจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นตำรวจจริงหรือไม่
เพราะถ้าเป็นจริงการถ่ายรูปดังกล่าวมีความไม่เหมาะสมอยู่ในนั้นนะคะ